ใครที่ชื่นชอบธรรมชาติชอบน้ำตก
คิดว่าน่าต้องชอบการเข้าถ้ำด้วยเหมือนกันเออ
เพราะว่าในถ้ำเนี่ยนะคุณผู้ชมมันจะมีสิ่งสวยงามมากมาย
เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าไม่สามารถที่จะดูได้จากภายนอก
พอเข้าไปในถ้ำจะพบสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้นะ
ชาวกระบี่ฮือหามากก็คือภาพเขียนสีโบราณ
ว่ากันว่าอายุเนี่ยสามพันปีอยู่ในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์เลยนะคุณผู้ชม
เขาว่ากันว่าที่นี่นะโอ้โหตอนนี้นะสำนักโบราณคดีเนี่ยฮือหามาก
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันมีความสวยงามแล้วก็มีเรื่องราวอะไรกันบ้างค่ะ
บุกป่าฝ่าดงกันไปเลยนะจ๊ะ

ชาวบ้านต้องเดินเท้าลุยสวนปามลุยป่าพรุ
เข้าไปที่บริเวณเพิงผาถ้ำเขาพรุติมะเขาช่องลม
ที่บ้านคีรีวงตำบลอ่าวลึกน้อยจังหวัดกระบี
เดินไปแบบนี้ท้ายที่สุดพอไปถึงถ้ำแล้วนะ
คุณจะได้เห็นภาพเขียนสีโบราณ

รูปคนรูปสัตว์ในอิริยบทต่าง

แต่ชาวบ้านบอกว่าภาพที่ชัดที่สุดนะ
เป็นภาพอะไรรู้ไหม นี่ค่ะ อะไรคะ

โอ้โห ดูออกไหมดูออกไหมใช่ ช้าง
เป็นภาพช้างที่วัดขนาดความสูงของภาพได้สามสิบเซนติเมตร
แล้วก็ใกล้กันนี้นะจะมีภาพลิงไต่เถาวันเรียงกันนะคะ
ทั้งหมดเจ็ดตัว ด้านล่างของภาพจะมีรูปคนยืนยิงธนูอยู่ ครับ อ๋
แล้วก็มีภาพอื่นอีกมากมายกระจัดกระจายอยู่ตามซอกตามเพลิงผา

นี่ค่ะถือว่าเป็นการค้นพบภาพเขียนสีโบราณที่มีจำนวนมากที่สุดเลยนะคะ
แต่นอกจากนี้ค่ะบริเวณเพลิงผาที่ห่างจากจุดแรกไปนะ
อีกประมาณสองร้อยเมตรไปเจอรูปช้างอีกสองภาพ
แต่ว่าภาพที่เจอเนี่ยเริ่มหลุดร่อนและบางส่วนนะคะ
เรียกว่าอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ตามการเวลา
แต่ก็ถือว่าเป็นภาพเขียนสีที่ไม่เคยพบมาก่อนในจังหวัดกระบีด้วย
ตอนนี้นะคะนักโบราณคดีจากกรมศิลปากรได้มาตรวจสอบ

ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล
แต่เบื้องต้นนะเขาสันนิษฐานว่า
ภาพเขียนเหล่านี้นะคะเป็นภาพสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์
หรืออายุประมาณ สามสี่ พันปีมาแล้วอะค่ะ

สีที่วาดนี่นะมาจากยางไม้แล้วก็แร่บางชนิด
แร่บางชนิดเพราะว่าที่กระบี่เขามีแร่เยอะ

ค่ะเขาก็นำมาวาดภาพบันทึกจารึกเป็นประวัติศาสตร์เอาไว้เนี่ย
จารึกมาแล้วกว่าพันปีนะ
เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวโบราณคดีแล้วก็ชาวกระบี่มากเลย
เพราะอย่างที่ให้คุณผู้ชมดูไป
พูดกันว่าที่นี่นะมันมีภาพเป็นจำนวนมากกว่าที่พบในแหล่งอื่น
โดยเฉพาะภาพช้างที่นักโบราณคดีบอกว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยาก
นี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งนะที่สะท้อนถึงเรื่องราวความเป็นมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของต้นกำเนิดวิถีชีวิตมนุษย์
เรื่องของชาติภัณฑ์คือมันสามารถที่จะบ่งบอกได้หลายอย่างมากเลยนะคะ
แต่นอกจากที่พื้นที่นี้นะจังหวัดกระบี่เขาก็มีถ้ำเยอะใช่ไหม
แล้วเขาก็จะมีภาพเขียนสีอยู่ในหลายพื้นที่
อย่างถ้ำผีหัวโตก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาว่ามีภาพเขียนสีสวยด้วย
ที่จังหวัดกระบี่เขามีถ้ำอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกัน

ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกภาพนกภาพสัตว์คือภาพต่างที่เกี่ยวกับวิถีชีวิต
ในแต่ละท้องที่นะคะน่าตื่นเต้นนะ
ถูกต้องเราก็จะได้รู้ว่าในคนในสมัยโบราณ

รวมไปถึงเราก็ค้นพบพวกอุปกรณ์ในการล่าสัตว์ต่าง
เราก็จะได้รู้ว่าวิถีชีวิตของเขาเนี่ย

ต้องล่าสัตว์หาอาหารอะไรแบบนี้
กระบี่ใช่ไหมชอบนะไปกระบี่กันได้
น่าจะไปโผล่ที่นั่นบ้างนะ เราจะไปโผล่หน้าถ้ำเลยใช่ไหมแล้ววาดรูปคุณชนะ เออเป็นภาพ

นะคะก็ฝากเตือนกันเอาไว้ด้วยไปเที่ยวไปดูก็ช่วยกัน

คุณชนะไปปล่อยคืนธรรมชาติเหมือนกัน ค่ะก็ไม่น่ากลับมาค่ะ เคยกลับไปแล้วครับ แล้วธรรมชาติก็ไล่กลับมาที่นี่แหละ
ทำไมคุณเป็นมลพิษของเขาเหรอ?